ที่ลำปางมีผีหรือเปล่าเหมือนเป็นภาพคนเป็นร่างคนกระโจนมาอยู่หน้ารถ
คนที่ขับผ่านไปเนี่ยเออเขาก็ขนหัวลุกกัน

สุดท้ายมีคำเฉลยออกมาแล้วนะคะว่าร่างที่เห็นเนี่ยเป็นคนจริง
ไม่ใช่ทั้งผีแล้วก็ไม่ใช่ทั้งแก๊งตบทรัพย์ด้วย
แต่เป็นหญิงสาวที่จะออกมาขอความช่วยเหลือนั่นเองนะคะ
แต่ว่าไม่มีใครจอดเลยจริงเพราะว่ามันดึกมากมันมืดมาก
คนก็กลัวกันค่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกัน
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยทางมันมืดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชม
คือเขาก็รีบหักหลบไงแล้วคือมันเห็นแค่ขาค่ะ
เพราะไฟมันก็ไม่ได้สาดขึ้นสูงใช่ไหมคะ
หลายคนน่าจะเห็นคลิปนี้แล้วก็เอาไปพูดคุยกันหลายต่อหลายคนแล้วล่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาตีสามวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
เป็นเส้นทางไปบ้านแม่หยวกตำบลนาแสงอำเภอกเกาะคาในจังหวัดลำปาง
ก็เห็นเป็นร่างคนปริศนาเห็นลางยืนยืนอยู่กลางถนนเนี่ย

ชาวบ้านเขาลือกันเลยนะบอกว่าโอ้เส้นนี้มีผีแน่นอน
อีกคนนึงบอกระวังนะผ่านเส้นนี้มีแก๊งตบทรัพย์อยู่
เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วเป็นอะไรกันแน่
ร้อนถึงตำรวจค่ะต้องมาตรวจสอบ
ก็รู้แล้วว่าร่างลึกลับที่เห็นในภาพเนี่ย

แล้วก็ที่สำคัญเป็นชาวบ้านอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามกับคนในภาพเลยนะ

เธอทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอกเกาะคาค่ะ
ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยเลิกงานก็ไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
ทีนี้มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งใจดีไง
อาสาจะไปส่งที่บ้านเออดึกแล้วเดี๋ยวขับไปส่งที่บ้าน
ขึ้นรถมาด้วยกันปรากฏว่าพาไปไหนก็ไม่รู้ค่ะระหว่างทางเนี่ย
แล้วก็พยายามที่จะลากเธอลงป่าข้างทาง
เอาง่ายพยายามจะกระทำอนาจารย์นั่นแหละ
เธอก็เลยวิ่งหนีออกมาแล้วก็วิ่งออกมากลางถนน
เพื่อจะขวางรถขอให้คนช่วยนี่แหละค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกไม่มีใครกล้าจอดเลยสักคนเดียวนะคะ
เวลาตีสามเส้นทางมืดแบบนี้
คนก็ไม่แน่ใจว่าที่เห็นคนหรือผีกันแน่
ใครจะคิดว่าตีสามจะมีอะไรไปอยู่ตรงนี้ไง
ถนนมันก็มืดซะเหลือเกินมองอะไรไม่เห็นเลย
คือเอาจริงเขาหักรถหักรถหลบทันเนี่ย

ตอนแรกเธอบอกว่าไม่รู้จริงว่ามีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้
จนกระทั่งไปเห็นตัวเองอยู่ในสังคมออนไลน์นี่แหละค่ะ

เป็นมนุษย์เป็นคนไม่ใช่ผี
จำได้ว่าเป็นตัวเธอเองเธอเป็นคนทำท่านี้เอง
เป็นคนวิ่งออกมากลางถนนเองคือเธอเอง

ไม่มีใครจอดรถช่วยเหลือเลยแล้วคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น
เธอบอกว่าเพื่อนชายที่ตั้งใจจะลากเธอลงข้างทางกระทำอนาจารย์เนี่ย
ตอนหลังกลับใจก็มาขอโทษขอโพย
แล้วก็พากลับไปส่งบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ

ไปขอโทษคนที่โพสต์คลิปด้วยว่าทำให้คนขับรถคันนี้ตกใจ
ใจเพราะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ไง นะครับ